เป็นเหตุการณ์อุทาหรณ์เตือนภัยวัยรุ่นหลายคนที่ชอบออกไปท้าทายความเร็ว
มีวัยรุ่นสามคนนะคะเขาไปแข่งจริงแล้วมีประมาณสี่ห้าหกคนนั่นแหละ
เขาไปแข่งทำความเร็วคือขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันบนถนนทางคู่ขนานเรียบกาญจนาพิเศษอะค่ะ
แล้วสุดท้ายประสบอุบัติเหตุทุกคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีใครสวมหมวกกันน็อกเลย
แล้วนี่ค่ะตายสองสาหัสหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีรถเก๋งที่เขาถูกลูกหลงมีการเฉียวชนอะไรเกิดขึ้นอีกสองคันด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ถนนคู่ขนานกาญจนาพิเศษเขตคลองสามวา
พื้นที่ของสนคันนายาวนะคะ ตำรวจสนคันนายาวกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็ลงพื้นที่เจอศพแรกก่อนเลยเป็นชายอายุสิบห้าปี
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะสภาพคือนอนหงายไม่สวมหมวกกันน็อก
แขนขาสองข้างหักผิดรูปห่างไปอีกห้าสิบเมตรมีผู้เสียชีวิตอีกศพ
เป็นผู้ชายอายุสิบห้าปีเท่ากันไม่สวมหมวกกันน็อกเหมือนกัน
จมกองเลือดขาสองข้างหักผิดรูปกระโหลกด้านซ้ายยุบเข้าไป
แล้วถัดไปก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุประมาณสิบห้าปีเท่ากันเนี่ยแหละค่ะ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายนะคะเบื้องต้นกู้ภัยก็ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
กลางถนนจุดเกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์สามคันล้มคว่ำอยู่
สภาพเนี่ยเหลือแต่โครงรถชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มพื้นถนนเลยค่ะ
ห่างไปอีกสิบเมตรมีรถเก๋งสีขาวสองคันจอดอยู่ซึ่งสองคันก็มีร่องรอยเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายด้วย
ถามคนเห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยขี่รถตามปกติตามถนนมาเลย
ครับมาจากวัดคูบอนมุ่งหน้าอำเภอลำลูกกาถึงจุดเกิดเหตุ
ถนนเนี่ยมันเป็นเลนสวนกันได้ เขาเห็นมีรถเก๋งสีขาวขับนำหน้ามอเตอร์ไซค์อยู่สองคัน อ่า
มอเตอร์ไซค์สองคันนี้พยายามจะแซงรถเก๋งสีขาวคันนี้ขึ้นมาครับปรากฏว่าฝั่งเลนที่สวนกันมา
มีรถเก๋งอีกคันนึงสีขาวเหมือนกันเลยขับสวนทางมาแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
มอเตอร์ไซค์สองคันหลังนั้นก็พยายามจะแซงรถเก๋งฝั่งที่สวนมาเหมือนกัน
สุดท้ายกลายเป็นมอเตอร์ไซค์สามคันชนประสานงากันตายสองเจ็บหนึ่งนะคะ
รถกันมาครับแข่งรถกันมาพอแซงรถมอเตอร์ไซค์ผมเสร็จปุ๊บแล้ว มาแซงรถเก่งที่ว่าเกิดอุบัติ

สรุปเมื่อคืนเขาออกมาแข่งรถกันสี่คัน ใช่ค่ะแข่งคนละฝั่งกัน
คือแข่งเป็นคู่คู่หนึ่งอยู่ฝั่งที่สวนอีกคู่หนึ่งอยู่ฝั่งที่ตรงไปตามปกติ
แล้วทั้งสองคู่นี่ก็พยายามแซงรถที่อยู่ในฝั่งของตัวเอง
แซงรถเก่งแล้วก็มาชนกันเองที่กลางถนน โดยมีคันนึงเนี่ย ถูกต้องค่ะ
ที่เขาไม่ได้ชนด้วยก็เลยหายไปก็เป็นสามคันเจ็บสองอ่าเจ็บหนึ่งตายสอง
ใช่ค่ะ เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรงถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก
คุณผู้ชมลักษณะถนนเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ คือฝั่งที่เป็นเลนคู่ขนานเนี่ยมันวิ่งสวนกันได้แบบนี้ ครับ
เขาก็แข่งคู่กันมาอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าไปเจอรถเก่งนำหน้าอยู่ทั้งสองฝั่งเลย
อืมสองฝั่งปรากฏว่าแซงกันเข้ามาปุ๊บมาชนกันตรงกลางตรงตรงกลางเนี่ยระหว่างที่รถสวนกันเนี่ย
ประสานงากันแล้วจะบอกว่าคนที่เสียชีวิตสองคนเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นญาติกันด้วยมาด้วยกัน
ส่วนคู่กรณีคือที่แข่งกันคนละฝั่งเนี่ยดันมาชนกันเองตรงกลาง
กลายเป็นฝั่งเดียวกันที่ชนกันเองอะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอไปดูพื้นที่เองเนี่ยค่ะ
ยังมีเศษพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยังกระจัดกระจายอยู่เลยนะคะ เมื่อคืนนี้เองนะฮะ
เมื่อคืนนี้เลยเขาบอกว่าจุดที่ชนเนี่ยห่างจากร่างผู้เสียชีวิตประมาณสิบเมตรเท่านั้นเอง
คือมันชนกันรุนแรงอะค่ะชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่า
เอาจริงก็คือก่อนที่จะเกิดเหตุชนดังสนั่นเนี่ยนะได้ยินเสียงบิดแว้นมอเตอร์ไซค์มาพักหนึ่งแล้ว
เป็นกลุ่มวัยรุ่นมาเบิ้ลเครื่องผ่านไปหนึ่งรอบครับสักพักนึงโครมใหญ่เลยค่ะ
ก็คิดในใจว่ากลุ่มที่บิดมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แน่แน่เขาบอกตอนออกไปดูเนี่ย
ศพนึงเนี่ยขาขาดกระเด็นเลยนะคะ เขาบอกโอ้สงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ โอ้โห
เขาชอบมาเบิ้ลรถแถวนี้ประจำ อ่าคือเหมือนเหมือนเป็นสถานที่ที่เขามาลองเครื่องมาแข่งกันใช่ไหมเป็นประจำอยู่แล้ว โอ้ได้ยินทุกวัน อืมแล้วตอนแรกที่ได้ยินเสียงคิดว่าใช่เด็กกลุ่มเด็กที่มาเบิ้ลรถไหม ประจำครับเกือบทุกวันแหละ ก็คิดว่าน่าจะใช่ครับเพราะว่าก่อนจะนี้
หมายถึงว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุใช่ไหมคะเราได้ยินเสียงเบิ้ลรถอยู่แล้ว ใช่เสียงเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสักพักก็เอ้ยก็ตุ้มตุ้มตุ้ม โครมโครมโครมเอาเอา โอ้โห
แล้วมันไปแล้ว ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่วัดเจริญธรรมารามนะคะก็เป็นวัดที่นำร่างผู้เสียชีวิตมา
ตั้งบำเพ็ญกุศลก็มีเพื่อนๆญาติญาติแล้วก็ครอบครัวคนตายมาอยู่ที่วัดนี้กันเยอะค่ะ คืออย่างที่เราเล่าไปว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
มาด้วยกันจริงๆแล้วคือเป็นญาติห่างๆกันด้วยซ้ำ อายุสิบห้าทั้งคู่ชื่อจ๊อบกับนนท์ค่ะ คือทีมข่าวเนี่ยได้เห็นคลิปนาทีกู้ภัยเนี่ยปั๊มหัวใจ อายุสิบห้าเองนะ

เขาบอกว่าคือจ๊อปกับนนท
พวกผมเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน

เอ็มกับเต้มาชวนทำนองว่า

ก็จ๊อปจับคู่กับเอ็มอยู่เลนหนึ่ง
นนจับคู่กับเต้อยู่อีกเลนหนึ่ง

เขาอยู่ที่เลนส์ของแต่ละฝั่ง
เขาพยายามจะแซงรถกันทั้งฝั่งทั้งสองฝั่ง
ถูกต้องมีรถเก๋งขวางหน้าอยู่ทั้งสองฝั่ง
ทั้งสี่คนก็พยายามจะแซง
เพื่อที่ตัวเองจะแบบเป็นทำความเร็วที่สุดอะ

แต่มันเป็นเคราะห์ร้ายที่จ๊อปกับนนที่แข่งกันคนละฝั่งอะ

แล้วก็มีฉลาบไปโดนเอ็มที่แข่งอยู่กับจ๊อป
ส่วนเต้เนี่ยตามมาทีหลังคืออาจจะช้ากว่านนท
เต้นี่จับคู่กับนนท์นะแข่งกับนนท์
มาทีหลังเบรกรถทันหันรถกลับหนีไปเลย
ในที่เกิดเหตุก็เลยมีจ๊อปกับโดนที่ประสานงากันเสียชีวิต

ส่วนเต้ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะคะ
เพื่อนบอกว่า ตอนนั้นน่ะตอนแรกจ๊อปกับนนท์ก็ไม่อยากจะแข่งนะ

แล้วอยู่ไม่รู้อะไรโดนใจอยู่จ๊อปกับนนท์บอกเออไปก็ไป
เปลี่ยนใจไปแข่งแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไปนี่ครับส่วนส่วนเล่นกันมาครับ
แล้วจ๊อปก็หักหลบรถเก่งอยู่หน้ารถเขาครับ
นนท์ก็เหมือนกันครับทั้งคู่เลยครับแล้วก็มาเจอกันในตรงนี่เนี่ย
เหมือนจ๊อปจะแซงนนท์ก็จะแซงนะครับแล้วแต่ไปชนกันนะครับ
รถรถมอไซค์มันก็หลบด้วยกันมันก็ชนกันเลยเพราะทางมันเล็กนิดเดียว
อืม แล้วทำไมทราบเหตุผลไหมว่าทำไมเราถึงไปลองรถกันทางโน้นท้าทายหรือว่าอะไรยังไง
มีคนชวนเพื่อนชวนครับ
ชวนจ๊อปกับนนท์ใช่ไหม
ไม่ไปแต่ฝั่งฝั่งเต้เขาชวนไปครับ
คุณระวีการเนี่ยนอกจากได้คุยกับเพื่อนๆของจ๊อบกับนนท์แล้วได้คุยกับครอบครัวของทั้งจ๊อบทั้งนนท์ด้วยนะคะ
ไปคุยกับคุณตาของจ๊อปก่อนนะคะนายธนิตสรปิติกรธนินอายุห้าสิบสองปี
คุณตาบอกโอ้โหทำใจไม่ได้เสียหลานไปทำใจไม่ได้จริง
แล้ว คุณตาบอกว่าอืมตอนนี้รู้สึก คล่องใจ
ข้องใจว่ามันเป็นการชนประสานงานระหว่างจ๊อปกับนนท์สองคนจริงหรือเปล่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าในที่เกิดเหตุนอกจากมอเตอร์ไซค์สามคันที่โอ้โหชนกันเป็นโครงเหล็กแล้วเนี่ยมัน
เขาบอกว่าลักษณะแล้วเนี่ยโดยเฉพาะศพของนนนนเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของเขาเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งสองคนเป็นญาติ
แล้วก็หน้าอกเนี่ยมีร่องรอยถูกกระแทกอย่างแรงคิดว่ารถยนต์เองก็มาเร็วเหมือนกันหรือเปล่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการโดนชนอีกทอดหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่การชนประสานงาหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งคุณตาของจ๊อบบอกว่า อยากจะถามคนขับ
คุณไม่คิดจะแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย
ขออนุญาตใช้คำนี้อันนี้คุณตาเป็นคนพูดนะคะ
คุณตาถามว่าคุณไม่มีจิตสำนึกในความเป็นมนุษย์เลยหรือ

เอาล่ะเรื่องว่าใครผิดใครถูกในอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย

แต่คุณน่าจะมีจิตสำนึกอย่างน้อยก็มาร่วมงานศพอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
แล้วคุณตาก็บอกว่ามีรางสังหรณ์เหมือนกัน
เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุจ๊อปเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ก
สเตตัสบอกว่าดูไว้นะพรุ่งนี้จะไม่อยู่แล้วนะเพื่อน

ตาก็เตือนหลานก่อนออกจากบ้านแล้วนะว่า
อย่าไปขี่รถมันอันตรายก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้ว
มันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้น ผมก็ติดใจนะติดใจเรื่องเรื่อง
ครั้งเนี้ยในเมื่อมันยังไม่มีกล้องวงจรอะยังมองไม่เห็นภาพเนี่ย เราไม่รู้ว่าระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ทำไมมันมันเละกันขนาดนั้นมันชนถึงเละกันขนาดนั้นระหว่าง
อยู่เนี่ย มันห่างแตกต่างมันห่างกันมาก กับรถที่ชนอะ เขาไม่มี
ทำไมต้องไปจอดอีกที่หนึ่งไกลมากคือก็อยากจะฝากรถเก่งทั้งสองคู่นะครับทั้งสองทั้งสองท่านนะครับที่ นะครับคือเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ก็ขอให้มา มาคุยกัน นะครับมาคุยกันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและเรื่องจริงมันเป็นมาอย่างไร

ส่วนทางฝั่งแม่ของจ๊อปเองก็บอกนะคะว่าเรื่องโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยจริงแล้วคือ
ทะเลาะกับแม่แล้วก็น้อยใจแม่ก็เลยไปโพสต์
ซึ่งเธอก็เอกใจแล้วก็โทรไปเตือนลูกชายบอกอย่าโพสต์อะไรแบบนี้มันเป็นรางไม่ดี
ลูกก็ลบสเตตัสไปแถมสองวันก่อนเนี่ยเธอฝันไม่ดีด้วย
ฝันว่าลูกถูกรถชนก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องจริงแบบนี้
แล้วคุณแม่เองก็คาใจเหมือนกันค่ะคาใจเหมือนคุณตาของนนท์เลยแหละว่า
ตกลงแล้วจ๊อปกับนนขี่รถชนกันเองจริงหรือเปล่า
เพราะว่าคนขับรถเก่งคู่กรณีก็มีท่าทีมีพิรุธเหมือนกันนะ
ก็อยากให้ฝั่งรถเก๋งเห็นใจผู้สูญเสียบ้าง
แม่ของนนท์เองก็พูดเหมือนกันค่ะว่าแม่ก็คาใจ
อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับลูกแล้วก็หลานด้วย
แม่ฝันไม่ดีเลยแม่ฝันมึงโดนรถชนยับเลยคือแบบเละอะ เออแม่ขอได้ไหมคือมึงไม่ต้องออกจากบ้านอะไรประมาณนี้ ก็สองวัน แต่คุณแม่ไม่ได้เจอลูกเลย แต่ว่า
แชทกันทุกวัน ใช่ ไม่ได้เจอ ใช่กะว่ากะว่าจะเข้ามาวันนี้วันทีเดียวจะมาย้ายของออกจากห้องจะคืนห้อง อ่าแต่ไม่ได้เจอในคืนนั้น แต่กะจะมาย้ายวันนี้ ก็คือว่ามาพูดตลอด คนติดใจกับการเสียชีวิตของลูกไหมหรือคิดว่าเขาชนกันเองจริง ถามว่าคิดว่าชนกันเองไหมก็มีแต่ว่าคือก็ถ้ามันมีกล้องก็อยากเห็นอะมันจะได้สบายใจไงพี่คือเอาความสบายใจอะมันจะได้ไม่ต้อง
ตอนนี้สอบปากคำคนขับรถเก่งคู่กรณีทั้งสองคัน
ทั้งคู่ให้การว่าต่างฝ่ายต่างก็ขับอยู่ในเลนของตัวเอง
นี่นะฮะรถเก่งนี่นะฮะ อืม สภาพเป็นแบบนี้ค่ะก็ยับเยินเหมือนกันนะ
เขาบอกเขาก็ขับอยู่ในเลนของเขาแล้วมอเตอร์ไซค์ทั้งสองฝั่งอะ
ก็ขี่แซงแทรกขึ้นไปแล้วไปชนกันตรงกลางทำให้รถเขาได้ถูกเฉียวชนไปด้วย
แต่รถเก่งสองคันนี้เขาให้การซัดทอดกันเองไปมาอยู่เหมือนกันนะ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจเลยบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาฝ่ายไหนเลยสักฝ่ายเดียวนะคะ
เดี๋ยวรอตรวจสอบทั้งผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดก่อนและตรวจสภาพรถประกอบผลชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดด้วย
คือถ้าดูสภาพรถดูร่องรอยการชนการเฉียวอะไรแบบนี้มันจะเห็นภาพมากขึ้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งข้อกล่าวหากันอีกทีนึง เรื่องความสูญเสียก็ต้องแสดงความเสียใจนั่นแหละฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์นั่นแหละนะน้องออกไปช่วงกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย
แข่งรถแว้นรถเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่เจ็บก็โอ้โหถ้าหนักถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ